อาจารย์สุภาพคลิกขจายก็อยู่กับเราในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ เจ็ดร้อยแปดร้อย ท่าน
ที่อาจจะเป็นฮีโร่ช่วยคนไทยได้
นั่นหมายถึงท่านที่เคยป่วยโควิดแล้วก็รักษาตัวหายไปแล้ว
ที่คุณพูดว่า เจ็ดร้อย แปดร้อย เพราะว่ายอดตอนนี้เนี่ยกลับบ้านได้ แปดร้อยยี่สิบสี่ คน
ใช่นะครับดังนั้นเขาจึงมีการเชิญชวนให้ผู้ที่หายดีแล้ว
มีสุขภาพที่แข็งแรงมาร่วมการบริจาคโลหิต
ซึ่งในโลหิตของคุณจะมีพลาสมา
พลาสมานี่สำคัญในการไปช่วยผู้ป่วยโควิดท่านอื่นนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะสวัสดีคุณน้ำแข็งครับ

เป็นข่าวผมว่าวันนี้คนไทยหายเครียดไปเยอะ
เพราะตัวเลขของคนป่วยใหม่ที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่
เท่าไหร่นะฮะห้าสามสิบแปดราย
ลายก็ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง

มีข่าวที่ฟังแล้วสบายใจเยอะอย่างเรื่อง
ที่จริงเป็นข่าวมาสองวันแล้วแต่ว่าผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติม

เรื่องนี้เนี่ยศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทย์จุฬา และท่านก็เป็นที่ปรึกษาของ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยด้วย
ที่นั่งนั่งคุยกับผมอยู่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือรองศาสตราจารย์
แพทย์หญิงดุจชัยชัยวานิชศิริ
นี่เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารโลหิตแห่งชาติ
ท่านทั้งสองท่านเนี่ยร่วมกันเปิดเผยว่า
ตอนนี้เราเราเริ่มเห็นแสงสว่าง

ผลการวิจัยพบว่า

ที่มีอาการรุนแรงได้ครับ
นี่ไงฮะ ทีนี้ขออธิบาย
ไหล
หมอหมอยง ว่า มากคือส่วนประกอบของเลือด
ลักษณะเป็นของเหลว ลักษณะใสเป็นสีเหลืองอ่อน

ต้านทานที่เกิดจากผู้ป่วย เสมือนเป็นเซรุ่ม
ให้รักษาได้ทางหนึ่งที่ให้ผลรักษาที่ดีที่สุด เวลานี้
จะช่วยยับยั้งไม่ให้ไวรัสโควิด เข้าไปทำลายเซลล์ปอด แล้วทำให้ปอดอักเสบรุนแรง

ฉะนั้นตอนนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย
เขากำลังประกาศไปถึงผู้ป่วย ที่เคยติดเชื้อและรักษาหายแล้ว
ให้มาร่วมกันบริจาคพลาสมา
แล้วเขาตอนนี้เขาก็พยายามโพสต์เชิญชวนว่า
พวกที่ไปติดมาจากสนามมวย แล้วรักษาหายออกไปแล้วเนี่ย
ขอให้ รวมพลังกันหน่อย
แล้วก็ได้แจ้งความจำนงไปที่สภากาชาดแล้ว
อันนี้ก็เป็นข่าวดีครับ

บางคนอาจจะเห็นไลน์แล้วนะครับมีคลิปภาพในไลน์ ที่เขาส่งกัน
เป็นคลิปภาพที่ ศาสตราจารย์คลินิก คุณหมออุดมคชินทร
ที่ท่านเห็นในภาพนี่แหละ ท่านกำลังนั่งเย็บจักร
แล้วท่านบอกว่าเอาผ้ามาจากโรงพยาบาล มาช่วยกับเด็กๆที่บ้าน
เย็บเป็นถุงสวมรองเท้าให้บุคลากร หอผู้ป่วย
ห้องแยกโรคติดเชื้อโควิดของศิริราช
ที่ท่านทำอยู่เนี่ยท่านเรียกว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนเย็บไส้ไก่
สำหรับรัดถุงเท้าตรงน่อง
ทีนี้ ประเด็นก็คือว่า เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับ
คุณหมออธิบายว่าจำได้ไหมครับ
หลายวันก่อนมีรูปพยาบาลหอผู้ป่วยแยกโรควิกฤตของศิริราช
ใส่ถุงก๊อบแก๊ปหุ้มรองเท้า
เพราะว่าเนื่องจากหาซื้อไม่ได้
เนี่ยท่านเห็นในภาพคนขวามือสุดอะ
คุณหมออุดมและภริยาก็เลยอาสามาช่วยเขาทำด้วย
คุณหมออุดมนี่สำคัญนะครับเคยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาด้วยครับ
เป็นภาพที่น่าประทับใจเพราะว่า คุณหมอก็อายุมากแล้ว

ผมคิดว่าคลิปนี้มันกระตุ้นให้คนเกิดจิตสำนึกสาธ
รณะ ต่อผู้คนทั่วไปมากมายว่า ถึงเวลานี้ใครทำอะไรได้ ก็ทำ
ทีนี้ มาถึงเรื่อง มาถึงเรื่องที่ไม่สบายใจหน่อยครับ
จัดงบไปให้อบตทั่วประเทศ เอาไปซื้อหน้ากาก
แล้วก็แจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่
อบตละหกล้าน แล้วก็ กำหนดให้ซื้อชิ้นละหกสิบบาท
ทีนี้ เรื่องที่มันเกิดอยู่ตอนนี้ก็คือ
มีคนไปซื้อของปลอมแล้วจะไปมอบให้โรงพยาบาล
ของปลอมที่ว่าเนี่ยมีคนส่งรูปให้ผมดู
คือดูตรงกล่องก็เขียนมาตรฐานมั่วไปหมด
ถุงที่เขียนรุ่น
ก็ไม่ตรงกับใบเซอร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้เห็นภาพว่า
ที่เขาไป เขาไป เขาไปจับกันได้ว่าเป็นของปลอมเนี่ย
แล้วใบเซอร์มีสามใบก็ไม่ตรงกัน

ผมมีภาพเปรียบเทียบให้ดู แต่ว่าเราคงดูยาก แต่บุคล
กรทางการแพทย์เนี่ยก็คงดูออก เรื่องนี้มีคนบอกว่า ฝ่ายการเมือง
ระดับไหนก็ไม่รู้นะ ไปร่วมกับพ่อค้าเอาของปลอมมาขาย แล้ว
จะให้กองทุนต่างๆจัดซื้อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผม
ก็ส่งเรื่องนี้ไปให้คุณหมอทวีสินท่านดู เมื่อวานคุณหมอ
ทวีสินก็เปลยเปลยออกมา ให้พอได้รู้กันแล้วล่ะในช่วงที่ท่าน
แถลงข่าวเมื่อวาน คืออย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่า คนเหล่านั้นคง
จะไหวตัวแล้ว ว่าอย่าทำเลยครับ ในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วง
เวลาที่จะมาหาเศษหาเลยมาหาโอกาสกัน อ่าทีนี้ก็ มาปิดท้ายด้วย
คลิปจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงหน่อยสองประเทศ ประเทศแรก
คือพม่าครับ ผมเห็นคลิปที่เขาส่งมา คือเขาก็รณรงค์ ให้คนอยู่
บ้าน แต่วิธีการรณรงค์ของเขาเนี่ย สยองเลยครับนี่ เขาเอา
โลงมาไว้กลางถนนอย่างเงี้ย แล้วเขียน เป็นภาษาพม่าแปลเป็น
ภาษาไทยว่า คุณจะนอนที่บ้านหรือนอนในโรงเออ จะนอนที่บ้านหรือ
นอนในโรง เนี่ยเอากันตรงๆอย่างนี้เลยเอาโรงมาขวางถนน
เลย และสุดท้ายเป็นอีกคลิปหนึ่งอันนี้น่าประทับใจมากครับ
เป็นคลิปมาจากอินเดีย คลิปที่ว่านี้เป็นภาพความเคลื่อน
ไหวอะเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน ท่านจะได้เห็น เป็นคลิปที่ นายก รัฐ
มนตรีอินเดีย ล้างเท้าให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่กำลัง
คนที่ขวามือใส่เสื้อเหลืองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ ล้างเท้าเสร็จ ก็เอาผ้าขาวเช็ดเท้าให้ตัวแทนบุคลากร
ทางการแพทย์ทีละคนทีละคน อันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่า เป็น
การให้ความขอบคุณและความเคารพขั้นสูงสุด แก่บุคลากร
ทางการแพทย์ นายกเป็นผู้มีอำนาจมากนะครับอินเดียเนี่ย เป็น
ผู้นำประเทศใหญ่ด้วย ท่านลงทุนนั่งลงล้างเท้า แล้วเช็ด
เท้า ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ในภาพที่เห็นนี่แหละครับ อัน
เนี่ย สุดประทับใจเลยว่า แม้ขนาดนายกรัฐมนตรีของเขายัง
เห็นความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์ ของเราล่ะครับ ของ
เราเนี่ยผมเข้าใจว่าประชาชนทั้งประเทศก็คิดตรงกัน
หมดแล้วว่า เราเห็นใจ เข้าใจและให้กำลังใจบุคลากรทาง
การแพทย์ ฉะนั้น ใครที่ทำอะไรในลักษณะที่ทุจริต
คอร์รัปชัน โกงกินเบียดบังผลประโยชน์แล้วมันส่งผลให้
เดือดร้อนไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ เห็นภาพนายกรัฐ
มนตรีอินเดียเมื่อกี้แล้ว ผมว่านั่นน่าจะคิดได้ว่า ท่าน
ควรจะต้องทำยังไงนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ อาจารย์เอาภาพมาฟ้องเลยนะฮะ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราด้วยนะครับเรื่องแรกที่อาจารย์พูด
ไปนะครับเรื่องของการขอรับบริจาคพลาสมาจากคนที่เคย

มีสุขภาพที่แข็งแรงอายุ สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี
น้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว
ท่านสามารถที่จะติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สภากาชาติไทย
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
เพราะว่าท่านต้องลงทะเบียนขอบริจาคพลาสมา
ผ่านทางออนไลน์ของสภากาชาติไทยนะครับ
เริ่มสามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
พอลงทะเบียนปั๊บแล้วบอกว่าเรามีคุณสมบัติครบตามนี้
ปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมา แล้วเดี๋ยวนัดหมายวันบริจาคอีกครั้งหนึ่งครับ